เข้ากรุงเทพมหานครมาดูเรื่องวุ่นนะฮะ
กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยดูเรื่องวุ่นช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์กันหน่อย
ผู้หญิงอายุห้าสิบสามปีเธอขับรถเก่งนิสสันครับ
กวาดไปทั้งด่านเป็นด่านของสพคลองหลวงฮะ
ตำรวจนะครับดีนะแกกระโดดหนีตำรวจอะ
ไม่งั้นนะครับไม่รู้จะกวาดไปกี่นาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเพชรขออภัยครับผนโยธินขาออกครับ

ที่เกิดเหตุพบแท่งแบรีเออร์พลาสติกสีส้มแล้วก็ป้ายสัญญาณไฟ
ถูกชนระเนละนาดเสียหายหลายอันนะครับ
หมายเลขทะเบียนคอละครังถอถุงห้าห้าสองสามกรุงเทพมหานคร
ด้านหน้ารถนะครับถูกชนได้รับความเสียหาย
ส่วนคนขับคือชื่อนางเอนามสมมุติอายุห้าสิบสามปี
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเธออยู่ในอาการมึนงง
ใกล้กันพบรถกระบะอีซูซูหมายเลขทะเบียน
สองศูนย์สอง กรุงเทพมหานคร
เป็นรถของตำรวจสพคลองหลวงฮะนี่แหละครับคันนี้ฮะ
ถูกชนด้านหน้าได้รับความเสียหายเหมือนกัน
แล้วก็ยังมีรถจักรยานยนต์ตราโล่ของตำรวจอีกสองคันครับ

แล้วก็มีตำรวจจราจรสพคลองหลวงนะครับได้
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองนายด้วยกัน
นางเอเนี่ยนะฮะคนขับเนี่ยเล่าบอกว่า
กำลังจะกลับบ้านย่านพระรามสองนู้นนะฮะ
ขับรถวนไปวนมามองไม่เห็นเจ้าหน้าที่เธออ้างแบบนั้น

จู่รถเก๋งสีดำคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
ไม่มีเสียงเบรกไม่มีรอยเบรกอะไรเลยสักนิด
จากนั้นก็พุ่งชนแบรีเออร์พลาสติก

ไม่กระโดดหลบป่านนี้นี่ไม่รู้จะเป็นยังไง
ส่วนคู่กรณีดูแล้วเนี่ยเธอน่าจะเมาฮะ
พอตำรวจเอาเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์มาให้เป่า
แต่นางเอเนี่ยไม่ยอมเป่าทำท่าแค่อมหลอดไว้เท่านั้นนะครับ
จนต้องขอตรวจอีกครั้งแต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธนะครับ
จึงควบคุมตัวไปดำเนินคดีในสามข้อหาครับ
จำไว้เลยนะครับอมไม่เป่าเท่ากับเมาฮะ
ตามกฎหมายเขาบอกว่าแจ้งข้อหาเมาแล้วขับได้เลยนะครับ

ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ทรัพย์สินทางราชการเสียหายครับ